ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นพฤติกรรมของมิจฉาชีพที่เราต้องรู้และระวังเหมือนกัน
เพราะว่าเหยื่อที่ถูกหลอกล่าสุดเนี่ยคือเจ้าอาวาสค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดโคกสว่างซึ่งถูกหลอกแล้วก็เสียเงินไป
ที่หนึ่งแต่ไม่เอาเงินนะคะจะให้ไม่มีเวลาไปขึ้นเงิน
ขายลอตเตอรี่นี้ให้ เจ้าอาวาสก็จ่ายไปห้าหมื่น
เพื่อที่จะแลกกับรางวัลที่หนึ่งค่ะ เสียทรัพย์ค่ะ ครับ
ตำรวจภูทรนาหินลาดที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุนี้ค่ะพระอธิการหลัดกลโกอายุเจ็ดสิบสามปี
เจ้าอาวาสวัดโคกสว่างถูกแก๊งสิบแปดมงกุฎสองคนค่ะ
หลอกท่านนะคะคนหนึ่งท้วมอีกคนนึงผอมสูง
หลอกเอาเงินไปห้าหมื่นบาทวิธีการก็คือทำทีว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แล้วไม่สามารถไปขึ้นเงินได้ขายให้ในราคาแค่แปดแสน
พอตกลงได้ก็ขับรถมาเอาของที่วัดแล้วขับรถหนีไปค่ะ
นี่แหละค่ะรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุคือคันนี้ค่ะครับ
รถเก๋งโตโยต้าสีบรอนทองหมายเลขทะเบียนชอช้างจอจานแปดหนึ่งสองเจ็ด
กรุงเทพมหานคร จับภาพได้ตอนที่ขับผ่านวัดนี่แหละค่ะ
เจ้าอาวาสเล่าอย่างนี้ค่ะคนร้ายเนี่ยมาหาตอนที่ท่านกำลังกวาดลานวัด
บอกจะนิมนต์หลวงพ่อไปดูบ้านจะเตรียมปลูกบ้านใหม่ ครับ
นะคะแล้วก็พาไปตรงจุดนั้นนะคะพอไปถึงเนี่ยมีผู้ชาย
คนที่หนึ่งคือรูปร่างผอมสูงทำทีเป็นพ่อค้าขายถุงเท้า
ไม่ได้มาด้วยกันนะคะทำทีเป็นคนขายถุงเท้า
เอาถุงเท้ามาขายให้ผู้ชายร่างทวมที่มารับเจ้าอาวาสเนี่ย
ก็ซื้อไปสามคู่แล้วถามคนที่มาขายลอตเตอรี่บอก
ซื้อลอตเตอรี่บ้างไหมอ่าคนที่มาขายของก็หยิบลอตเตอรี่มาให้ดู
แล้วก็เอามาตรวจบอกเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นเงินได้หกล้าน
นะคะขายให้ไหมขายให้แปดแสนไม่มีเวลาไปขึ้นเงิน
คือมันแก๊งเดียวกันขายให้ไหมไม่มีเวลาไปขึ้นเงิน
ผู้ชายร่างทวมหยิบเงินออกมาหมื่นนึงแล้วถามหลวงพ่อ
หลวงพ่อหลวงพ่อมีเงินสดติดตัวมาหรือเปล่าขอยืมก่อนได้ไหม
เดี๋ยวแบ่งรางวัลที่หนึ่งให้ หลวงพ่อหลงกลมิจฉาชีพค่ะ
พกคือหลวงพ่อออกมาเนี่ยมีเงินอยู่ในย่ามห้าหมื่น
ก็เอาห้าหมื่นนั้นให้ผู้ชายร่างทวมไปแล้วทั้งหมดก็พากันไปที่วัด
เขาหลอกหลวงพ่อให้ไปเอาสมุดบัญชีธนาคารมาให้
พอถึงวัดเท่านั้นแหละค่ะหลวงพ่อลงจากรถรถปุ๊บ
มันขับหนีออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ซื้อแล้วก็คุยถึงเรื่องลอตเตอรี่ คน ขายถุงเท้าก็เลยเอาลอตเตอรี่มาให้ดู ตอนแรกก็ดูว่าถูกสามตัว
แล้วไอ้คนขับรถก็บอกว่าเฮ้ย
มาสะกิดหลวงพ่อว่า เขาจะ แบ่งให้หลวงพ่อหลวงพ่อไม่ต้องนั่นหรอก
นี่แหละค่ะห้าหมื่นบาท ควักออกมาจากย่ามให้มิจฉาชีพไปเลยค่ะอืม
เนี่ยค่ะแล้วมาหลอกถึงวัดเลยนะคะ
พาขึ้นรถจากวัดไปหลอกแล้วพามาส่งถึงวัดแล้วก็หนีไป
นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งกลลวงของมิจฉาชีพนะคะ
ซึ่งใครก็อาจจะเจอแบบนี้ได้คุณผู้ชมต้องระมัดระวังเอาไว้ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังติดตามตัวนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่รถคันนี้ขับผ่านค่ะ